มีผู้ชายคนหนึ่งอายุก็หกสิบหกปีอายุมากแล้วนะคะ
เขาอยู่คนเดียวหายหน้าหายตาไปสิบกว่าวัน

ทุกทีต้องไปเจอกันนั่งดื่มลงดื่มเหล้ากันบ้าง
ตามมาดูที่บ้านปรากฏว่านอนเป็นศพขึ้นอืดอยู่ค่ะ
ก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจดูแหละ
ตอนนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดได้
แต่เบื้องต้นไม่พบร่องรอยของการถูกทำร้ายร่างกาย

สายวันนี้ค่ะตำรวจสพบ้านบึงเขาได้รับแจ้งมา
ว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในห้องพักไม่มีเลขที่
ในพื้นที่ตำบลหนองซ้ำซากในอำเภอบ้านบึง
ก็รีบไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์โรงพยาบาลบ้านบึง
แล้วก็กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นลานปูนซีเมนเก่ากว้างประมาณสักสิบไร่
โกดังเก่าทำเป็นห้องพักค่ะ
แล้วในห้องก็มีศพผู้เสียชีวิต
ทราบแค่ชื่อเล่นนะคะชื่อว่านายเลิศอายุหกสิบหกปี
สภาพก็คือนอนหงายขึ้นอืดแล้วอะค่ะ
จากการตรวจร่างกายเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ไม่พบเอกสารหรือบัตรประชาชน
เบื้องต้นว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักสิบวันได้
คนที่พบศพคนแรกก็คือในบัวไพโรธอายุเท่ากันเลยค่ะ

ในบัวเนี่ยทำงานรับจ้างเฝ้าลานมันที่อยู่ใกล้กัน
แล้วก็รู้จักกับนายเลิศกันมานานกว่าสิบปีแล้ว
ตัวในเลิศเนี่ยนะคะในบัวบอกรู้แค่ชื่อเล่นคือชื่อเลิศ
เป็นชาวศรีสเกตมาอาศัยอยู่ในห้องพักของลานมันเก่า
ประกอบอาชีพก็คือเก็บของเก่าขายหาเงินเลี้ยงชีพไปวันค่ะ
ไม่เคยเห็นมีญาติพี่น้องมาเยี่ยมแล้วก็ไม่มีครอบครัวด้วย
ส่วนใหญ่เวลาเจอในเลิศก็เจอกันที่ร้านค้าค่ะ

ทีนี้ก่อนเกิดเหตุไม่เจอในเลิศเลย
ติดต่อก็ไม่ได้หายหน้าหายตาไปสิบวัน
เลยมาหาที่ห้องมาเคาะประตูห้องดูแต่ว่าไม่มีเสียงตอบรับ
เลยไปตามชาวบ้านมาช่วยกันเปิดประตูแล้วก็เจอสภาพนี้แหละค่ะ
ผมเพิ่งมาดูวานนี้ธรรมดาไปหาผมเรื่อยนะ
ผมเอ๊ะผมผิดสังเกตเอ๊ะทำไมมันมาหาเรา
แล้ววานนี้เราเข้ามาดูอ้าวตายซะแล้ว คนก็ไม่ป่วยไม่อะไรทำไมมันตาย
อายุประมาณเท่าไหร่
รุ่นผมเนี่ย เราหกสิบกว่า
เขาอยู่คนเดียว ไม่มีครอบครัว ครับ มีผมก็ไม่มี
ตอนนี้ก็ได้ส่งศพในเลิศไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้วนะคะ
เพื่อจะหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัดค่ะ